ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดอุบัติเหตุทางอากาศครั้งใหญ่ที่กลายเป็นที่จดจำของคนไทย
อุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดขึ้นวันที่ สิบหก กรกฎาคม ในพื้นที่ป่าแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี
จู่เกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อมีการยืนยันว่า
เฮลิคอปเตอร์รุ่นฮิวอี้ตกกลางป่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าศพ
โดยมีนักบิน ผู้ช่วยนักบิน ช่างเครื่อง และทหารจากหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ
จากการตรวจสอบทราบว่าร่างกายในทหารรั้วของชาติทั้งห้าราย
มอดไหม้ไปกับเปลวเพลิง หลังประสบอุบัติเหตุใกล้กับเขาตะนาวศรี
ถึงแม้จะรู้พิกัดแล้วแต่การจะเอาร่างที่เหลือออกมาคงทำได้ยาก
เพราะหากเดินเท้าต้องใช้เวลาสองวัน
โดยเหตุนี้จึงมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ใกล้กับเขาตะนาวศรี
เพื่อสร้างเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว
แต่ด้วยที่เป็นป่าหน้าฝนสภาพอากาศจึงไม่เอื้ออำนวย
หนึ่งวันผ่านไป วันที่สองผ่านไป อากาศก็ยังไม่ดี
เมื่อถึงวันที่สามหรือวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
สภาพอากาศในพื้นที่ยังคงปิด
ทีมช่วยเหลือนำทีมโดยพลตรีตะวันเรืองศรี
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า จึงได้ให้เจ้าหน้าที่จุดธูปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอพรดลบันดาลให้อากาศปลอดโปร่ง จะได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างราบรื่น
แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นเมื่อบนบานเสร็จ
ทูบที่ใช้ไหว้กลับปักลงดินไม่ได้ต้องเปลี่ยนจุดปักทูบหลายครั้ง
กระทั่งช่วงก่อนเที่ยงนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้รับแจ้งจากเฮลิคอปเตอร์สำนักฝนหลวงที่สอง
หลังจากบินโปรยสารเคมีที่บริเวณเหนือลานจอดในระดับความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร
เพื่อให้เมฆหมอกลอยตัวสูงขึ้น และจากรายงานสภาพอากาศ
เชื่อว่าสายวันนี้อากาศน่าจะเปิด
ผมจะเดินทางไปด้วยตัวเองเพื่อนำน้องๆทั้งห้าคนกลับมาให้ได้
ผมสงสารย่าที่รออยู่
โดยมีนักบิน ผู้ช่วยนักบิน รวมถึงสื่อมวลชน รวม เก้า ชีวิต
แค่เพียงอึดใจก็มีรายงานว่า สภาพอากาศเปลี่ยนแบบกระทันหัน
ผู้คนที่เฝ้าติดตามข่าวต่างสวดภาวนาให้ทีมช่วยเหลือรอดชีวิต
แต่ข่าวร้ายก็ได้รับแจ้งอีกสามวันต่อมาจากชุดลาดตระเวนที่เก้าสิบสอง
สภาพเครื่องแตกกระจายแต่เหลือส่วนหัวที่ยังมองออก
คาดกันว่าเฮลิคอปเตอร์ได้บินหลงเข้าไปในหุบเขา
นักบินพยายามหันเลี้ยวกลับแต่ไม่พ้น จึงพยายามลอยตัวนิ่งบนอากาศ
แต่เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนมีแรงลมพัดลมดูด
ถึงแม้เฮลิคอปเตอร์จะทันสมัย แต่ไม่อาจต้านทานแรงธรรมชาติได้
เกิดการเซถลาและร่วงลงไปในที่สุด
หลังเกิดเหตุจึงมีความพยายามกู้ศพผู้เสียชีวิตทั้งหมด
รวมกัน สิบสี่ ศพ ซึ่งมีการกำชับว่าจะไม่ใช้อากาศยานแล้ว
กระทั่งสองวันต่อมาเกิดเหตุช็อกอีกครั้ง
เมื่อมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบลสองหนึ่งสองตกที่ป่าใกล้หมู่บ้านหนองเกต
ในตำบลแก่งกระจาน โดยหลังเฮลิคอปเตอร์โหม่งพื้น
ก็เกิดเพลิงไหม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีสามศพ
โดยมีสิบเอกพัฒนพรต้นจันทร์ช่างเครื่อง
ตะเกียกตะกายหนีออกจากตัวเครื่องได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานไปยังค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรี
จากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกทั้งสามครั้งภายในเวลาเพียงเก้าวันทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบเจ็ดศพ
วันที่ สาม สิงหาคมในปีเดียวกัน คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง สรุปผลว่า
เฮลิคอปเตอร์สองลำแรกประสบอุบัติเหตุเพราะสภาพอากาศ
ส่วนลำที่สามเกิดจากปัญหาจากคันบังคับเลี้ยวขัดข้อง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนั้นกลายเป็นเรื่องที่ถูกกล่าวขวัญและยังเป็นที่เศร้าใจของคนไทย